คุณผู้ชมติดตามข่าวหมีสามแม่ลูกกันมาตลอดเลยนะคะ
หลังจากที่มีคนไปเจอมันอยู่กันสามตัว
ซึ่งปกติหมีแม่ลูกอ่อนเนี่ยมันจะค่อนข้างดุร้าย
ก็กลัวว่าจะมีการเข้าทำร้ายประชาชนกัน

มันโดนปืนยาสลบยิงค่ะครับเป็นปฏิบัติการระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่าร้อยนาย
ปิดล้อมพื้นที่กลางป่าอ้อยกว้างกว่าห้าไร่นะคะเป็นไร่อ้อยของนายคำผลนามปัญญา
ในพื้นที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใช้มาหลายวิธีแล้ว
ขับรถไถปรับทางผากลางไร่อ้อยมีชุดซุ่มยิงยาสลบต่าง
แต่ว่าแม่หมีเนี่ยคือสัญชาติยานเอาตัวรอดมันสูงมากมันรู้ทันตลอด
จนล่าสุดแปดโมงครึ่งเมื่อเช้าค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็กระชับพื้นที่เอารถไถแบ่งเป็นร่องแปลง
แล้วก็นำตะข่ายเหล็กตะข่ายไนลอนมาล้อมพื้นที่
โดรนบินตรวจสอบตำแหน่งหมีแล้วก็ใช้รถไถเป็นภาษณะ
นำชุดยิงยาสลบเข้าไปหาแม่หมีนะคะ
โมงสิบห้านาทีชุดปฏิบัติการยิงยาสลบแม่หมีได้
หลังจากนั้นห้านาทีแม่หมีก็ล้มลงสลบไป
เคลื่อนที่ก็เลยย้ายแม่หมีออกจากไร่อ้อย
แล้วก็จับลูกหมีอีกสองตัวโดยใช้สวิงนะคะ
หลังจากที่แม่หมีสิ้นฤทธิไปได้สิบนาทีก็มีทีมสัตวแพทย์มาดูแล
ใช้น้ำพรมตามลำตัวแล้วก็ให้ยาบำรุงให้น้ำเกลือ
ก็คือดูแลอย่างดีอะค่ะให้มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ไม่เจ็บป่วยอะไรนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นหลังจากที่จับได้และได้ตรวจสอบอย่างละเอียด
ปรากฏว่าไม่ใช่หมีหมานะคะเป็นหมีควาย
คือตอนแรกสับสนกันอยู่ว่าเอ๊ะเป็นหมีควายเป็นหมีหมาหรือยังไง
สรุปเป็นหมีควายนะคะครับแล้วก็ล่าสุดค่ะบ่ายโมงครึ่ง
หมีฟื้นลืมตาขยับตัวได้
พอบ่ายสองครึ่งก็ปล่อยให้ลูกเข้าไปหาแม่เพื่อลดอาการเครียด
เจ้าหน้าที่ก็ให้น้ำให้อาหารแล้วก็คอยพรมน้ำเพื่อคลายร้อนให้มันตลอดเวลา
จนกระทั่งห้าโมงเย็นวันนี้แม่หมีอาการดีขึ้น
ก็เปิดกรงให้แม่หมีกับลูกหมีเดินออกจากกรง
เข้าไปในเขตปลอดภัยของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเขียว
ถือว่าส่งสามแม่ลูกกลับคืนสู่ธรรมชาติได้อย่างปลอดภัย

กลับคืนสู่ธรรมชาติพื้นที่ของมันเรียบร้อยแล้ว

จะไปเจอหมีแม่ลูกอ่อนที่ไหนหรือเปล่า